ไปกันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ

เขาได้ทำพิธีวางศิลาเริกเกาะสร้างมังกรทองใหญ่
ซึ่งใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศเลยค่ะ

ตัวใหญ่ยาวสิบสี่เมตรสูงสิบเมตรค่ะ

ใช่สวยงามมากเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีปฏิมากรรม

คาดว่าจะแล้วเสร็จปีหน้าเลยค่ะมกราคมนะคะ

ก็มีการเชิดสิงโตแห่มังกรทอง

นัด เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
ถูกต้องเป็นความเชื่อเป็นสิริมงคลด้วย
สุดท้ายจุดประทัดจบแล้วโป้งป้างกันไป

ได้เลขโป้งป้างมาเหมือนกัน
ต่อกันเลยค่ะพาไปตักไข่พญานาคค่ะ

พูดแบบนี้อยู่ที่วัดศรีบุญชุม

จากพ่อปู่พญานาคาราช
แล้วเขาต้องมีวิธีการเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเอาภาพให้ดู

แล้วก็มาตักไข่พญานาคนี้นี่นี่
ตักออกมาได้แล้วซึ่งไข่พญานาคเนี่ยนะคะ

ขดตัวล้อมรอบอยู่ก็ต้องตักสามรอบไงคุณ

ก็จะเอามาเรียงกันจะสลับกันก็แล้วแต่

ที่สอง คุณมั่นใจขนาดนั้นเหรอคะ? ที่หนึ่ง
ค่ะเอาไปต่อกันอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ
บ้านเลขที่เก้าสิบสามตำบลท่าชัย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

อายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปี

นี่อะไรอะทำไมถึงต้องวงอะคะ

เป็นคันช่องทองสำริท

ผมเห็น ทำไมคุณสืบสกุลเห็นดิฉันไม่เห็น

ส่องเห็นตัวเลขตรงนี้นะคะ
บางคนก็เห็นเป็นเลขอ่า
บางคนก็เห็นเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดเขาบอกจะเอาไปซื้อหวย
เอา ไม่ผมผมเห็นเหมือนที่พี่เขาว่าเมื่อกี้

อ้าวตายแล้ว แต่ว่ามันก็สวยงามโบราณแปลกตา

เออเอาพาไปวัดพี่นางหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วัดนี้คือวัดป่าสว่างธรรมที่อุดรนั่นเองค่ะ
ซึ่งพี่นางสิริพรอำไพพงศ์เนี่ย

แล้วก็มีญาติธรรมเนี่ยเดินทางมาผ่านจุดคัดกรองเนี่ย
เข้ากราบไหว้ไอ้ไข่จากวัดแม่ย่าซอม
ที่จังหวัดสาแก้วกราบพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
แล้วก็แวะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันหน่อยนะคะ
แล้วแม่ค้าเขาก็บอกว่าอุ้ยงวดนี้เนี่ยนะ
คือมีเลขมีเลขเนี่ยขายดิบขายดี
มันมีอะไรที่เป็นเลขคู่คนถามหาเยอะ
เป็นเลขดังมาจากที่ไหนเลขคู่กับพวกสองสี่หกแปดอะไรอย่างนี้
หลักสิบอย่างนี้เหรออ๋อเลขคู่ เลขคู่เลขคู่

ผมก็ตีความไม่ถูกเหมือนกัน
เอาตีความกันไปตามความเชื่อนะคะ
เนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดอายุทยา
ครับ มีภาพไหมไม่มีแล้ว นะคะ
ให้มีแล้วเหรอ ยังมีอีกเยอะเลยนะงั้นเอาไว้ก่อนก็ได้